ฝันสองสามวันก่อนฝันว่า พ่อหนาว เขาขอผ้าห่มหน่อ
รูปหลักปี๒๐๒๐
จ๋าพ่อหนาวในที่สุดฝันก็เป็นจริงนะคะ
ฝันเป็นลางว่าเอ๊ะจู่ฝันถึงพ่อ
อยู่คนละจังหวัดนะฝันถึงพ่อพ่อหนาวมาก
พ่อหนาวเหน็บเหน็บหนาวพ่อขอผ้าห่ม
กลับมาบ้านค่ะมาดูอีกทีคือ
พ่อเป็นศพจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในคลองท้ายหมู่บ้าน
ตำรวจไปตรวจสอบแล้วไม่พบร่องรอยการต่อสู้ค่ะ
เป็นตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะคะไปตรวจสอบ
พบศพลอยน้ำศพนี้ก็คือนายกิมฮงแซ่โหล
อายุหกสิบเก้าปีจมอยู่ในคลองท้ายหมู่บ้าน
ลีลาวดีตำบลบ้านเลื่อมช่วงค่ำของเมื่อวานนี้

ไม่พบบัตรแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้ายการต่อสู้
ว่าผู้ตายเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณไม่ต่ำกว่าห้าวัน
จุดเกิดเหตุห่างจากบ้านพักของผู้ตาย

ไปถามลูกชายของผู้ตายเล่าบอกว่า
ผมเนี่ยก็คือนายุทธศักดิ์เป็นลูกชายคนเดียวของผู้ตาย
แต่ย้ายไปอยู่กินกับภรรยาที่จังหวัดพิจิตร

ส่วนแม่ก็ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
เพราะฉะนั้นแล้วบ้านหลังนี้ก็เลยเหลือพ่ออยู่บ้านเพียงลำพัง
แต่ทุกเช้าแม่ก็จะมาส่งข้าวส่งน้ำให้พ่อเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุแม่โทรบอกว่า
พ่อหายไปไหนหายไปจากบ้านสามวัน
ก็เลยบอกให้ตัวเขาก็คือคุณยุทธศักดิ์เนี่ย
กลับมาจากพิจิตรมาที่อุดรธานีมาช่วยตามหาพ่อ
กระทั่งช่วงเย็นเมื่อวานนี้กลับมาถึงบ้าน
ตัวเขาเองไปดูรอบบริเวณบ้านซึ่งเป็นป่าละเมาะ

เดินไปในคลองก็เห็นบางสิ่งบางอย่าง
ลอยอยู่ที่ผิวน้ำตอนแรกคิดว่าเป็นหมอน
แต่พอเดินเข้าใกล้ไปเรื่อยมันไม่ใช่ฮะ

พอดูชัดก็พบว่าเอ้าเป็นศพลอยน้ำ

เนื่องจากว่าจำเสื้อตัวเก่งของพ่อได้
เลยรีบโทรแจ้งกับตำรวจให้ลงพื้นที่มาตรวจสอบ
คุณยุทธศักดิ์บอกด้วยนะคะว่าเมื่อสามวันก่อนเนี่ย
เขามีรางสังหรณ์มีรางบอกเหตุ
โดยระหว่างที่เขานอนหลับเนี่ยเขาฝันเห็นพ่อมาบอกว่า
หนาวหนาวมากขอผ้าห่มให้พ่อหน่อย

แต่ตอนนั้นไม่ได้เอกใจไม่ได้คิดมาก
กระทั่งแม่โทรมาบอกว่าพ่อหายออกจากบ้าน
เพราะฉะนั้นก็เลยเอกใจตอนนั้นแหละค่ะว่าความฝันมันจะเป็นจริงหรือเปล่า
มันจะ มีเรื่องไม่ ดีเกิดขึ้นหรือเปล่าหลบเลย ไปหน่อย

สุดท้ายแล้วมันก็เป็นจริงตามฝันนะคะ
เจ้าหน้าที่ส่งศพไปให้โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

แล้วเดี๋ยวจะมอบศพให้ญาติประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ